ทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับร้านห่อหมกทะเลย่างอ่าวมะนาว
ร้านคุณป้าแกอยู่สำเพ็งนะ อยู่ตรงถนนมังกร
แยกไทยสิริเป็นหนึ่งร้านที่เราได้ชิมแล้วรู้สึกว่าอร่อยมาก
แต่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง เราสั่งไปเป็นปลากับกุ้งนะ
ก็เพิ่มไข่ต้มด้วย คุณป้าแกน่ารักแล้วก็พูดจาดีมาก

เราราดไปแบบนี้เลยเพราะเราชอบกินหอมกับกระเทียม
อยากให้ทุกคนไปลองอร่อยจริง
มันเป็นเมนูที่ง่ายแสนง่ายแต่อร่อยและอิ่ม
ถูกต้องแล้วคุณดูค่ะเขาตักข้าวเต็มชาม

แกะมาสดร้อนอย่างนี้โปะเข้าไปเลยค่ะบนข้าวสวยพร้อมมีไข่ต้มอีกต่างหาก
ที่สำคัญกินให้แซ่บตรงนี้
น้ำพริก น้ำพริกน้ำปลา จริง
อ้าวผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายนี้คือคุณไอแอมสปรายนะคะ

บอกว่าร้านนี้ชื่อว่าร้านห่อหมกทะเลย่างอ่าวมะนาวของป้าจันนะคะ
ตั้งขายบริเวณถนนมังกรแยกไทยสิริที่ตลาดสำเพ็งนะ
ใครไปแถวนั้นหรือว่าคุ้นเคยคงจะนึกออก
ร้านนี้เขาเน้นไปที่ห่อหมกทะเลค่ะ
มีทั้งปลากุ้งปลาหมึกไข่แมงดาปูก็มี
ห่อละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเอง เอาใครไปกินเนี่ยก็แนะนำกันทั้งนั้นแหละครับ ถูกสุด
โดยเฉพาะสาวคนนี้เขากินมาแล้วอร่อยถูกใจเธอก็เลยแนะนำ
แนะนำอะไร ห่อหมกปลาและห่อหมกจุ้ง
ห่อหมกกุ้งนี่แหละครับ เพิ่มไข่ต้มอีกสักใบโอ้โหฟินเลยครับ กุ้งกุ้ง
อื้อออ๋อออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
เป็นแบบชิ้นเล็กบางจะได้อีกแบบนึงแต่ถ้าเป็นชิ้นหนาหน่อยแต่เป็นท่อนก็ได้อีกแบบ
ชิ้นหนาหน่อยมันเป็นท่อนก็ได้อีกแบบ จริงค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับของป้าจันเลยจริง
ใครแวะไปตลาดสำเพ็งคุณจะไปซื้อของเครื่องประดับกระจุกกระจิกเสื้อผงเสื้อผ้าอย่างเดียวไม่ได้แวะเติมพลังนะจูด้งเนาะ
ค่ะสนใจนี่แคปหน้าจอนี้เอาไว้ได้เลยนะเผื่อว่าไปถึงแล้วจะได้โทรหาป้าจานสั่งเผื่อไว้ก่อนเลยนะเดี๋ยวหมด เนาะ
จริงเพราะว่าอะไรไปเดินตลาดสำเพ็งมันต้องใช้แรงเยอะ

ส่วนใหญ่เขาจะลากกระเป๋าถูกให้ลากกระเป๋าใหญ่อะ

ใช่หาอาหารดีอร่อยทานกันนะ

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง